คุณผู้ชมค่ะขอเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่า
น้องจะพาพี่ลองตายไปเที่ยวทะเล
ไปนั่งดูเลดูปากการัง
ร้องเพลงมาขนาดนี้จะชวนไปเที่ยวไปล่องใต้ไปเลยนะคะ
อกจากมีสถานที่ที่สวยงามแล้วคุณผู้ชมค่ะ
นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ตามพี่เจี๊ยบเบนจพรไปเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะควงสาวหล่อคนรู้ใจกิ๊บ

ไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานคนใต้ค่ะ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอแล้วก็คนใต้นับถือที่วัดยางใหญ่นะคะ
นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมค่ะ
พร้อมขอพรให้ท่านช่วยประทานสิ่งดี
งานดีให้เข้ามาแบบรัวอีกด้วยค่ะ
แล้วก็แน่นอนนะคะไปทำบุญแล้ว
ก็ต้องมีตัวลงตัวเลขแม่ติดไม้ติดมือ
มาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ

ซึ่งเลขเซียมซีที่ได้ก็คือ

ก็ให้ท่านทำนายดวงชะตานิดนึงนะคะ
ฝากตัวเป็นแบบเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้ว
ก่อนที่พี่เจี๊ยบค่ะจะไปต่อคุณผู้ชม
ไปขอพรไอ้ไข่ที่วัดเจดีต่อเลย
พร้อมกันนี้นะคะเธอแล้วก็คนรู้ใจเนี่ย

นอกจากนี้ค่ะยังเอาประทัดไปจุดให้ไอ้ไข่ด้วยนะ

ออกมาก็คือร่ำรวยมหาศาล
ใจมันมาแล้วนะใจมันฟูแล้วนะ

อันนี้ที่เขาแบบเลขปลายประทัดมาที่ได้
แล้วเลขหกกระดกเป็นเลขเก้าก็ได้
คิดหนักแล้วนะคะคิ้วขมวดแล้วนะคะเต็มจดแล้วนะจ๊ะ

นี่นะคะ เช่นเดียวกับนักแสดงตลกมากความสามารถค่ะ เช่
ใจแอ้นเชิญยิ้มค่ะที่เมื่อไหร่ว่างจากงานแสดงนะ
เจ้าตัวค่ะก็จะเข้าวัดไหว้พระทำบุญเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะที่วัดใหม่สุปริษฐารามค่ะที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
เจ้าตัวให้ความเคารพมากเลย
เอาพูดตรงแกเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่วัดนี้ด้วย
ไปตอนไหนเสาร์อาทิตย์เจอแกตลอด

ยังเจอเลยเออนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะพี่ใจแอ้น
ก็เดินทางไปไหว้หลวงพ่อสมปรารถนาค่ะ
ที่ตั้งประดิษฐานอยู่ภายในวัดนะคะ
โดยเจ้าตัวค่ะบอกว่ามีความเชื่อว่าไหว้แล้ว
จะสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ขอตามชื่อของหลวงพ่อไปเลย
อกจากนี้ค่ะก็ยังไปไหว้เกจิอาจารย์ต่าง
อยู่ภายในวัดอีกด้วยคุณผู้ชม
วัดเขามีความสวยงามนะเข้าไปมันก็น่ารื่นรมไง

รวมไปถึงค่ะไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาด้วยนะคะ
ที่วังบาดานภายในวัดด้วย
แล้วก็แน่นอนค่ะคุณผู้ชมพี่ใจแอ้นเขาน่ารักเนาะ
เขามีหรือจะพลาดขอโชคขอลาบจากพ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมามาฝากแฟนด้วยนะคะ
นักเสี่ยงโชคของรายการบันเทิงไทยรัฐจ๋าคุณผู้ชมค่ะ
เตรียมตัวเลยนะนี่ดูกันให้ดี
มีการล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคด้วย

คือ สอง เจ็ด อุ๊ยเลขสองมาอีกแล้ว
และเลขสี่คุณผู้ชม
นี่สองเจ็ดสี่เลขสี่มาอีกแล้ว
พี่พลอยเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเขาจดสถิตินะ

กับเลขสี่มาเยอะงวดนี้

ข่าวนี้ข่าวเดียวสรุปเลขสิ
หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สี่

แต่นิดนึงเรื่องตาพานบุญเนี่ยหรือว่าหน้ากากมโนรา
คนใต้เขาเชื่อกันในเรื่องของค้าขายดี

ใครเห็นใครรักใครเห็นใครเอ็นดู

คือถ้าไปขอแล้วคุณต้องคิดแต่สิ่งดีเท่านั้น